เกมรับจำนำ
วันที่เท่าไหร่อะ งั้นจะหาแต่ง

ปอบจะกินข้างในฟักจนตาย
เชิญจ่าไม่ปักไปหาหลวงพ่อที่วัดเดี๋ยวนี้เลย

ไปกูไปกู
มาถ่ายรูปแต่ไม่รู้ว่าใครเป็นคนถ่ายนะ

แล้วก็จิ้มตรงหัวครับ พระอาจารย์

เกมรับจำนำ
เกมรับจำนำ เกม

โรงรับจำนำแห่งความสุขสนุกสนานเปิดทำการแล้วนะครับ
เราสองคนพร้อมต้อนรับอยู่เสมอค่ะ

หยิบจับของใกล้ตัวแล้วมาจำนำที่เวทีนี้
ราคาดีๆ ไม่มีดอกเบี้ย
ในเกมรับจำนำ
คุณผู้ชมค่ะ ขอเข้าเรื่องเลยนะคะ
ต้องบอกว่าเรื่องราวของผู้จำนำของเราในวันนี้
เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆกับหมอลำสาวท่านหนึ่งค่ะ
เธอยืนคุยโทรศัพท์อยู่เฉยๆนี่แหละ
แต่เผอิญคุยตรงทางสามแพร่ง
แล้วจู่ๆก็เกิดเหตุการณ์ประหลาด
ควบคุมตัวเองไม่ได้ เพราะปอบเข้าสิงค่ะ
ปอบเข้าสิง ฮะเรื่องนี้จะจริงหรือเปล่าไม่รู้นะพี่เอ
แต่ที่แน่ๆ อยากให้ไปดูละครเรื่องนี้มาก
แค่ฟังชื่อเรื่องก็หลอนแล้วค่ะ
ชื่อว่าทางสามแพร่งแห่งความหลอน
ฮะโอฮะโอฮะโอฮะโอฮะโอฮะโอฮะโอโอโอ

ค่ะฮัลโหลฮัลโหล

พูดอีกทีซิเมื่อกี้ไม่ได้ยิน
จะมาขอคิวงานเดือนหน้าเหรอ
อืม ก็น่าจะพอยังมีอยู่นะ

จะเอาเดือนนี้ใช่ไหม

วันที่เท่าไหร่อะ วันที่สิบสอง อืม เอา
เออเออเออฟังอยู่
ขอบคุณ

เป็นไรตั้งสติดี

พ่อพ่อพ่อ พ่อ พ่อตื่นตื่นแม่เป็นอะไรไม่รู้พ่อ อะไร
เฮ้ย ปักเป็นไรอะ เฮ้ยปักปักปัก ไม่รู้
มาก เป็นไร ตั้งสติดีๆตั้งสติดีๆเฮ้ยลูก

ไอ้ปักไอ้ปักเองเป็นไรอะ

ว

ฉันเป็นอะไรก็ไม่รู้
ฉันควบคุมตัวเองไม่ได้เลยอะ
อย่าอย่ายอมให้มันมาควบคุมจิตใจได้นะปั๊บ

ถูกวันเอาชนะกูไม่ได้
ไม่ได้การแล้วอะเพราะว่าพาไปหาอาจารย์ดีกว่า

กิน อืม
กินน้ำมนต์ก่อน อืม อืม อืมอืม
แหม่
มึงเป็นใครอะ กูไม่บอ

บ้านกูอยู่ทางโน้นบ้านกูอยู่ทางนั้น ข้าว่านะ

ปอบจะกินข้างในปลั๊กจนตาย

เชิญจ่าไม่ปักไปหาหลวงพ่อที่วัดเดี๋ยวนี้เลย
ไป ช่วยฉันดิเร็วเร็ว ปักไปหาหลวงพ่อแล้วปักไป ไปหาหลวงพ่อ ปล่อยกู
ไปต่อ

ไปจ้า

ไปต่อ
ไปก่อน
ไปต่อ
น่ากลัวจังเลยอะ โอ้โห sound effect นี่ก็ช่างทำกันเนาะ
เดี๋ยวก่อนนะ ละครอะ มันจบแบบ
ยังไม่รู้เลยว่ายังไงแล้วได้ไปหาพระหาเจ้าหรือเปล่าอะ
แต่มันน่ากลัวนะถ้า โอ๊ยนี่ก็หลอนจังเล

ยังไม่เลิกยังไม่จบไม่สิ้น
ไปเจอดีกว่า ไปถามเดี๋ยวก่อนนะ ทีมงานเขาเขาออกยังอะ
เพราะว่าจบคลุมเคลือยังไงก็ไม่รู้
ความรู้สึกไม่โอเคเลยอะเชิญพี่ปั๊กจากชัยภูมิค่ะ
เกมรับจำนำ
จำนำ สวัสดีค่ะ

ปั๊กนะ ปั๊ก ค่ะ ค่ะค่ะปั๊กค่ะ ปั๊ก
ไม่ใช่ปอบค่ะ นะคะ โอเคค่ะ พี่ปอ
แน่ใจนะไม่มีใครตาม มานะ ค่ะ ค่ะจับได้ค่ะ
ไม่มีใครอยู่กับพี่แล้วนะ อุ่นค่ะ อุ่นอุ่น

มีกำลังใจมาด้วยอีกหนึ่งดวงนั่นนั่งอยู่นั่นฮะ

น้องหมูสวัสดีครับ

เป็นยังไงครับเห็นละครเรื่องนั้นรู้สึกยังไง?

แบบนี้เลยไหมในเหตุการณ์นะฮะใช่ครับแบบ แบบนี้เลยครับผม

คุณเวลาที่โดนเข้ามาจริงมันมีอาการที่แบบบังคับตัวเองไม่ได้อย่างนี้เลยเหรอ?
ใช่ค่ะ มันกึ่งกึ่งเรากึ่งเขาอะไรประมาณเนี้ย
แล้วนั่นมันกลางวันนะพี่ หก โมงอะไรอย่างนี้ อ๋อโปเปประมาณอ่าห้าโมงหกโมงเย็นอะไรประมาณ
เพราะว่าตอนนั้นมันจะออกงานแล้วเราซ้อมหลายรอบซ้อม
ซ้อมไปนี่แหละ หัวหน้าโทรมา ก็เลยเดินไป ค่ะ
ในขณะที่เดินไปเราไม่รู้ว่าตรงนั้นมันเป็นทางสามแพร่งไง

พอนั่งคุยสักพักกลับมา ก็มานั่งกินส้มตำ
พอหลังจากที่กินแล้วก็คือไม่รู้เรื่องแหละไม่ใช่ตัวเราแล้ว
ทำไมถึงรู้ว่าไม่ใช่ตัวเรา เออทำไม
ว่าพวกทีมงานนักดนตรีอะมือกลองอะ เขาโดนเป็นคนแรก ค่ะ
พอร้องคันหูไปสักพักมันก็ขึ้นมาจ่ามาจ้าจริงจ้าแล้วก็ถีบเขาเลย
เอ้า เออ มือกลองก็ล้มลงเลย
ทั้งที่ไม่เคยไม่เคย ตั๊กถีบกองทำไม
แล้วเขา บางทีเขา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
ก่อนที่จะเราจะเกิดมันมันมีผู้หญิงคนหนึ่งนะที่เดินผ่านกำลังซ้อมอยู่
พี่ตั๊กเห็น เห็นแต่เห็นคนเดียว
แล้ว แล้ว กล้องของเราเอาฝากไว้กับหลานที่เล่นเป็นกีตาร์ อุ๊ย ขนลุกว่ะ
มาถ่ายรูปแต่ไม่รู้ว่าใครเป็นคนถ่ายนะ

เหมือนเป็นปอบ ลิง ดำคือ ถ่ายมามันไม่ใช่หน้า

เพราะไม่มีใครถ่ายใช่ แล้ววันนั้นที่เกิดเหตุการณ์
แล้วยังไงต่อเขาพาเราไปโรงพยาบาลหรือไปไหน เออ คือนั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ไปไม่คุยกับเขา แล้วก็ตา
แข็งตาเหลือกใส่เขาแลบลิ้นปิ้นตาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ กลับไปบ้านไปนอน พอนอนได้สักพัก ก็กลับไปบ้าน ค่ะ
ลูกชายบอกว่าแม่เป็นอะไรตาเหลือก
แล้วก็ไม่คุย อืมมันยังไงวันนั้นคืออะไรหมู

ผมก็ออกมาไปตามคนมาดูแม่เพราะ
ว่าแม่เก่งนะครับครับก็ออกมาข้างนอกแม่ก็ท
ทำหน้าทำตา แลบลิ้น
ใช่ ใช่ครับชาว แบบในนั้นเลยอะเหรอ
บ้านถามว่าเป็นอะไรอยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับเขา
ก็บอกว่าไม่บอกไม่บอก แล้วที่แม่พูดออกมาในเสียงแม่
ไหม ไม่ครับเสียง ทุ้มๆเหมือนคนแก่ ใช่ นี่ไง เสียงคนแก่ด้วย หลังจากนั้น
ไปไหนต่อ ย่าเขาบอกว่าพาไป
หาหลวงพ่อที่ศรีสะเกษพระอาจารย์
ไลที่เป็นพระฤาษีชุดขาวเอา
พระพุทธรูปแล้วก็เอาน้ำรดแล้วก็เอาน้

ก็ค่อยค่อยพาไปหาหมอแสดงว่ารู้สติ
แต่ถ้ามันบอกกูไม่รู้ กูไม่บอกกู ไม่น่นอะไรเงี้ยอืม
ผี แน่ ก็คือ ใช่ ขนาดย่ายังถามเลย

เขาทำอะไรให้เรามั่ง เขาทำ

สิบกว่าคนพระที่เป็นพระเนี่ย

เลย เหมือนมีคาถา วีด ไปเลยอย่างเงี้ยเหรอลูก ใช่ พอจิ้มเสร็จปุ๊บเราก็ มันก็ แล้ว ฟื้นมา จ้ะรู้สึกมาอีกทีแล้วก็นึกเอ้าพระอาจารย์มาทำไม ล้ม ลงเลยครับ ล้มลงไปเลย
ก็แกอยู่สารคามไงเรายังนึกว่าเป็นบ้าน

ไม่ใช่ว่านึกว่าเป็นวัด ทีนี้ก็เลยหันกลับไปโอ้เต็มเลยพี่น้อง

นี่ก็แสดงว่าหลังจากโดนจิ้มปุ๊บสลบตื่นมาคือเป็นปกติแล้ว

หมู ทุกวันนี้แม่ยังแอบมีอาการไหม

หมูกลัวหรือว่าตอนนี้หมูมีอาการแทนแม่

หมูลูก หนูไม่ได้เป็นอะไรเนาะ ไม่มีอะไรนะลูกนะไม่ครับไม่เป็นไรครับ

มันจำติดตา เขา ภาพ จำ เด็กจะ กลัวโอ้ นี่ยังกลัวอยู่เลยเนี่ยทุก

คนที่เคยมีแล้วอะมันจะเกิดซ้ำได้

มันจะมีเขาเรียกว่าลมเพลมพัด

คือไม่รู้จักหน้าพี่น้องไม่รู้จักใครทั้งนั้น
ขนาดไปลำอยู่แถวหนองคายอะ

แกยังบอกเนี่ยใครตามมา

พระทักเลยจะไปขอของขลังอะ
ใช่เพราะว่าเป็นคนชอบที่แบบ
ตั้งแต่ปอบเข้ามาในของขลังเต็มบ้านเลย

ถ้าสมมุติว่าปอบเข้าเรานะ

แล้วก็เขาบอกว่าตัวก็จะดำ

อะไรนะ ตับไตไส้พุงปอดเปิดหายอย่างเงี้ยเหรอ?

คล้ายๆเขากินข้างในอะ

ถ้าไปหมดจริงๆคงไม่ตื่นมาดูละ

ทำไมเขาอยู่แถวแถวบ้านเราหรือว่ามัน เกิดจากอะไรอะ เอออะ ไหนเล่าให้เราฟังที อันนี้มันเป็นความเชื่อที่คนแก่เขาเล่า
มาเนาะคนที่เขาเล่นคุณไสยเนี่ย ไป
เอาสิ่งที่ไม่ดีของเขามา

หรือไปเอาชิ้นส่วนกระดูกอะไรของเขาที่ตายหงอะ

พอชนเสร็จปุ๊บก็ไม่ไปกินใคร

พอกินเสร็จปุ๊บก็เป็นเป็นเองเลย
พอเป็นเองปุ๊บมันก็จะเป็นสืบทอดเป็น

ก็เล่นหมอลำค่ะ แล้วมาในรายการของเราวันนี้

อยากเอาไปลงทุนขายของ
เพราะว่าตอนนั้นโควิดยังไม่เข้า
ขายขนมโคกับขายกล้วยทอดแต่ขาดทุน

ใช่เราต้องมีอาชีพสำรองใช่ค่ะ

จึงได้เก็บเล็กผสมน้อย

สั่งทำเพื่อให้เข้ากับเสียงของตนโดยเฉพาะ
ด้วยช่างฝีมือต้นๆของจังหวัดชัยภูมิกันเลย
แต่เพราะความจำเป็น
จึงตัดใจนำมาจำนำ
แล้วแคนเต้านี้จะมีความพิเศษอย่างไร

เหมือนแคนจะไม่ได้ยาวขนาดนี้ไหมพี่

ถ้าเป็นเก้าสลึงเนี่ยมันจะเป็นสำหรับผู้ชาย
อย่างนี้เรียกว่าแคนอะไร สิบ

ก็ตั้งแต่หมูอยู่อนุบาล

เป่าขี้ฝุ่นออกทุกวันนะคะ
แต่ถามว่าเป่าเป็นไหมเป่าไม่เป็น

หมอลำส่วนมากเขาจะเป่าแคนไม่เป็นหรอกค่ะ
จริงแล้วมันมีความสำคัญมากใช่ไหมฮะ

แล้วก็เป็นของที่เราใฝ่ฝันอยากได้มา

เพราะว่าตอนตอนที่เป็นหมอลำกรใหม่

แล้วไปรำแคนคนอื่นแล้วเราใจจะขาดไง

อย่างที่บอกก็คือต้องตัดตาม คีย์ตัวเองนั่นแหละ ใช ใช่
เพราะฉะนั้นหมอลำก็เลยจำเป็นที่จะต้องมีแขน

ก็เลยเป็นที่มาว่าหมอลำไม่ขาดแค

คิดได้ยังไง คิดได้ยังไงเนี่ย
อันนี้ที่ตัดตอนนั้นราคาเท่าไหร่จำได้ไหม
ตาได้ประเด็นเลยห้าพันห้า แต่อยากฟังเสียงจังเลย

ค่ะ สวัสดีค่ะ เชิญตรงนี้เลย คุณ

ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดี ครับ สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ?
ชื่อคำผงครับ แก้วจันดาครับ
เราได้มาอยู่เมืองไทยไหมคะ
บเจ้า พ่อ พญาแลครับ ชัยภูมิครับ ผม ที่ จังหวัดชัยภูมิของ เรานะฮะค่ะ ค่ะ เพราะว่าเจ้าพ่อพญาแลท่านเป็นเชื้อสายของทางเวียงจันทร์ ค่ะครับผมอ๋อ
ก็มีงานทีก็มา ทีน่ะ ใช่พ่อแกก็เลยต้องประจำอยู่ที่ศาลตรงนั้น
พ่อจ๋าพ่อโชว์เป่าแคนให้เราหน่อยนะ สักเพลงหนึ่งนะพ่อนะ ได้ครับโอ้
โอ้ยละน้อง เอ้ยโอ้ ยมาฟัง
เตยอาจวด

ญ เอ็นเป็นฟอนได้นะคะ น้องนี่เป็นสาวหมอลำน้องนี่เป็นสาวหมอลำ
เกิดมามีกำละไม่มีใครสน
ชีวิตน้องเกิดมาจน ชีวิตน้องเกิดมาจน
ก็ไม่มีคนสนใจไฟฟ้าโอ

ถ้าเขาไม่มองไม่ยุ่งไม่สน

เสียที่ละที่เกิดเป็นคน
สุขแสนจะทนเกิดมาเลยค่ะ
วาสนาไม่มีคู่ครอง
ไม่ป้องเต็ดไม่ป้อง

เราอยากจับจ้องเร็วไว้เถิดนะ
ไม่สนราคาไม่เกี่ยงหรอกนะ
ข้าดองหากว่าคุณจับจอง
ฉันจะรับรองว่าเป็นกันเอง

คืนแกล้งจะกล่อมแมลงเพราะวันวิวาห์จะกล่อมแมลงเพราะวันวิวาห์ ปรมาจารย์จริงๆเลยเนาะต้องเขาเลยอะ เครื่องดนตรีตัวเดียวสนุก
จังเลยเนาะ ดูสิ สนุกจัง ขอบคุณมากนะครับพ่อคำผงครับ หมอแคนนะครับชื่อดังของเราเชิญครับพ่อโอเค ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับ เอาพ่อเอาแคนแล้วมาพ่อเอาแคนผมมา พ่อตกใจเลยดู เข้าใจเลยแล้วดูดิมันเป็นของรัก
เป็นของที่เขาใฝ่ฝัน แล้วก็มีคุณค่าทางใจ

เอามาก็ต้องไปดูราคามหาชนกันหน่อยเนาะ

เราไปดูราคามหาชนวันนี้กันค่ะ
ไม่เคยดูหมอลำแล้วก็ไม่เคยฟังแคนมาก่อนเลย
ครับ แต่ว่าดูจากสภาพแคนแล้วเก่าก็ให้ สองพัน บาทครับผม

เอามาก็เป่าไม่เป็น ผมให้ หนึ่งพันแปดร้อย บาทครับ

ชอบดูหมอลำซิ่งแคนสนุกดี

แพงแบบนี้มันแพงเด้อ

ก็เป็นราคาเฉลี่ยที่ถือว่าราคาไม่แย่นะ

มหาชนแต่ ถ้ามารายการเกมรับจำนำของเรานะครับราคานี้ปักที่กลับไปไม่ได้ ค่ะ

ยัง เดี๋ยวให้เดี๋ยว อ้าว
ถ้าอยากจะรู้นะครับเดี๋ยวไปฟังราคาจากทางรายการครับ
เชิญประจำที่ครับ ค่ะเชิญค่ะ คุณผู้ชมครับและนี่ก็คือแคนนะครับ
เครื่องไม้เครื่องมือทำมาหากินซึ่งเป็นความฝันของพี่ปั๊กตั้งแต่เล็กเลยว่าอยากจะมีนะฮะ
แต่วันนี้ได้นำมาจำนำกับทางรายการแล้วไปดูเลยครับราคาจำนำในวันนี้อยู่ที่
เท่าไรเท่าไรเท่าไรเท่าไรเท่าไร เท่าไหร่คะ ห้าพันห้าร้อยบาท
นี่เหมือนคุณได้แคนใหม่กลับไปบ้านเลยนะ
คุณมาจำนำเอาไว้เนี่ยได้ราคาที่เขาซื้อออกมาเลยนะเบ้น
พอใจในราคานี้ไหมครับ พอใจค่ะ
ถ้าพอใจขอเชิญพี่ปั๊กจำนำครับ

และตอนนี้นะคะพี่ป๊าก็รับเงินจำนำจากทางรายการไปก่อนเลย ห้าพันห้าร้อย

ถูกเมื่อจำนำแล้วก็ต้องตามกติกาแล้วเบน
กติกาของเราคือมันก็ต้องมีการถ่ายอะแท้

เข้าสู่ช่วงไถ่ของ

ผู้จำนำไม่ต้องเอาเงินจำนำมาคืนแม้แต่บาทเดียว
โดยเราจะมีคำถามไถ่ของทั้งหมด สี่ ข้อ

ถือว่าไถ่ของสำเร็จ รับของจำนำกลับบ้านไปเลย
และรับเงินรางวัลข้อละ ห้าพัน บาท
รวมเงินรางวัลสูงสุดในรอบนี้ถึง สองหมื่น บาทเลยครับ
คำถามถ่ายของข้อที่หนึ่งนะฮะ
เรื่องปอบเนี่ยนึกถึงหนังไทยในตำนานไหม
โอ้โห หนูชอบมาก
จนทุกวันนี้ยังคิดว่าแกเป็นปอบอยู่นะป้าหน่อยนะ
ไม่ใช่แต่หนู พี่ก็คิด นี่นี่นี่

พี่ปั๊กดูไหม

คือมันตลกด้วย แต่มันก็น่ากลัวด้วยใช่ น่ากลัว ด้วย

ทำมาหลายภาคแต่ว่าไม่ได้จำว่ามันมัน ทั้งหมดมัน เท่าไหร่ ใช่ ทั้งหมดเท่าไหร่ อะเนาะ
จริงเขาสร้างมาถึงสิบสี่ภาค
แต่ทราบไหมว่าบ้านผีปอบเนี่ยเขาไม่มีภาคที่สิบสองนะ
พอภาคสิบเอ็ดปุ๊บแล้วก็ เป็นภาคสิบสามข้าม

เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่หนึ่งถามว่า
ภาพยนตร์เรื่องบ้านผีปอบไม่มีภาคสิบสองเพราะอะไร
ข้อหนึ่งโดนแบนไม่ให้ฉาย
ข้อสองไม่อยากให้หนังโหล
ไม่อยากให้หนังโหลเพราะว่าสิบสองมันหมายถึงอุ้ย
เดี๋ยวจะกลายเป็นหนังโหลๆอย่างเงี้ยเหรอ เออ
ถ้าคำว่าโดนแบนไม่น่าจะโดนแบน
เพราะเขาทำมาหลายภาคมันก็ไม่มีอะไรเสียหายนะคะ
เราติดตามมาตั้งแต่ภาคแรก ตั้งแต่ ปอบอียิปต์นะ ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเป็นข้อที่สองว่าโหล
ถ้าคำว่าหลงทุกคนมันก็ต้องไม่อยากหลงแหละ
เป็นแก้เคล็ดหรือเปล่าอะไรประมาณนี้
เออเนาะ ถ้างั้นตอบว่า

ตอบมาแล้วนะคะว่าข้อสองไม่อยากให้หนังโหลค่ะ
เออนะเป็นคำตอบที่
นั่นน่ะสิครับคุณผู้ชม
บ้านผีปอบไม่มีภาคสิบสองมันแปลกดีนะเนี่ย
แต่เหตุผลจะแปลกเหมือนที่พี่ปั๊กเขาคิดหรือเปล่าล่ะ

ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับเขาฉายในปีพศสองพันห้า
โดยผู้สร้างเขาให้เหตุผลว่าเขาถือเคล็ด
ไม่อยากให้เป็นหนังโหลแล้วก็ไม่อยากให้เป็นผีโหลโหล
ตอบคำถามหนึ่งข้อนะคะ ตอบถูกหนึ่งข้อ

เข้าสู่คำถามไถ่ของข้อที่สองเลยนะครับ ค่ะ
ได้ข่าวว่าพี่ปั๊กนี่เป็นแฟนคลับของพี่จินตลาเหรอครับ

ไม่ใช่ค่ะจินตลาพูนลาภค่ะ
เขามาสายหมอลำ

ทรงแบบว่าแหบๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้รู้ไหมคะว่าฉายาของคุณจินตราเขาคืออะไร?

อุ้ยคุณรู้อะคุณรู้ได้ยังไงอะ

แต่คุณรู้ไหมฮะว่าที่มาของการร้องเพลงให้เสียงใส
พินของพี่จินเนี่ยเขามีเคล็ดลับเอาไว้นะฮะ

อันนี้หนูรู้หนูรู้แต่ไม่รู้ว่าพี่ปั๊กอะ
เขาจะ รู้ ไหมเอออ้าว รู้ หรือเปล่าเออ
เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สองถามว่า
เคล็ดลับการเรียกเสียงของคุณจินตลาภูลลาภ
คือการรับประทานสิ่งใดก่อนขึ้นเวทีคะ

ถ้าเป็นศิลปินที่ใช้เสียงนะคะ ค่ะ
ไก่มันจะมีติดมันนิดนึง
ถ้าเวลากินแล้วมันจะทำให้เสียงเรามันเลี่ยนมันแหบ

ใช่ส้มตำปกติเราไปร้องเพลง
เราจะชอบกินพริกเพื่อให้เสียงเรามา

ไม่รู้นะมันเป็นเคล็ดลับของแต่ละคนนะคะ ค่ะ
ส้มตำ ข้อสองอ้ายก็เคยได้ยิน ผ่านๆเลย ส้มตำเหรอ ชัวร์ มาส้มตำ
ก็ส้มตำข้อที่สองส้มตำค่ะ

ข้อสองส้มตำค่ะ

ข้อนี้นอกจากจะทำเราน้ำลายสอแล้ว
หากพี่ปั๊กตอบถูกก็จะไถ่แคนกลับบ้านได้ทันที
ว่าแต่จะเป็นต้มไก่หรือส้มตำกันล่ะ
ที่เป็นเคล็ดลับของสาวเสียงพิณ
มาฟังคำตอบกันช่วงหน้าครับ

ถ้าเดินไปลำแบบนั้นเขาไม่เรียกว่าหมอลำ

มีที่มาจากเนินอะไรเด่นเป็นสง่า
เราอยู่กับพี่ปั๊กหมอลำแดนอีสาน
ที่ผ่านประสบการณ์สยองตอบยิ้
ในข้อนี้หากตอบถูกก็จะไถ่แขนสุดที่รักกลับบ้านไปได้อย่างมีความสุข
เคล็ดลับการเรียกเสียงของคุณจินตลาภูลลาภ
คือการรับประทานสิ่งใดก่อนขึ้นเวทีคะ
ข้อที่สองส้มตำค่ะ

พี่จินตลานะฮะแกเผยเคล็ดลับของการเรียกเสียงให้ ใส่ปิ้งราวกับเสียงพิณนี่ก็คือต้องกินส้มตำก่อนขึ้นเวที ค่ะ
วันดีคืนดีก็เอาคกมานั่งตำตรงบันไดที่จะเดินขึ้น

เวลาที่กินน่ะพี่จิมบอกว่ามันเรียกเขาเรียกว่าน้ำลายมันไม่แห้ง เออ เออจริงจริง อะ ตอบคำถามไถ่ของไปแล้วสองข้อนะคะ
และที่สำคัญนะครับ ไถ่ของสำเร็จ
ดีใจไหมพี่ปั๊กได้ของกลับบ้านแล้ว
ดีใจค่ะ แหมเสียดายเนาะเราไม่ได้เก็บไว้
หายาก อันนี้ก็ต้องเป็นของเขา
เพราะว่าเขาตัดมาของเขาไง ใช่เฉพาะเสียงเขา
เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สามเลยครับ
พี่ป๊าเป็นคนจังหวัดชายภูมิตั้งแต่เกิดไหม?
รู้จักค่ะ เคยไปรำค่ะ เคยไปไหมเคยไปไหม หมายถึงตอนไปก็ลำไปจากบ้าน
นินสง่านะคะ เป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดชัยภูมิ

แล้วก็เพิ่งตั้งเป็นอำเภอเมื่อ ยี่สิบหก ปีที่ผ่านมานี่เอง

เนินสง่าเนี่ยนะคะ ชื่อนี้มีที่มาที่ไปค่ะ
เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สามถามว่า
ชื่ออำเภอเนินสง่ามีที่มาจากเนินอะไรเด่นเป็นสง่า
ข้อหนึ่งเนินที่ว่าการอำเภอ
ข้อสอง เนินบ้านคนชื่อสง่า
เดี๋ยวเดี๋ยว ฮะ ตาสง่าเนี่ยเป็นใครก่อน
เขาอาจจะเป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นคนสำคัญของอำเภอนั้นๆ

ลูกช่วยแม่ได้เยอะมากเลยครับลูก

ชื่อคนที่จะมาเป็นชื่อบ้านน่ะน้อย
อำเภอแล้วจะเอาชื่อคนมาตั้งมันก็ไม่ใช่

ข้อหนึ่งเนินที่ว่าการอำเภอค่ะ

ข้อหนึ่งเนินที่ว่าการอำเภอค่ะ

ลูกชายสุดที่รักมาช่วยตอบทั้งที

แล้วเนินที่เด่นเป็นสง่าจะเป็นเนินอะไร
พี่เอชยามาเฉลยหน่อยครับ
ถูกครับ เดาเดา

การตั้งชื่ออำเภอเป็นเนินสง่าเนี่ยนะคะ
เกิดจากสถานที่ตั้งที่ว่าการอำเภอ
เป็นเนินสูงเด่นเป็นสง่า
เพื่อให้เป็นชื่อที่ไพเราะมากขึ้น
จึงตั้งชื่อว่าเนินสง่านั่นเองนะคะ เออ

รับเงินสะสมไป หมื่นห้าพัน
มาครับเข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สี่ครับ

ออกข้างนอกนี้คือแบบเหมือนโดนเผาเลยอะ
หน้าร้อนเนี่ยเคยได้ยินคำนี้ไหมร้อนตับแตกอะ

ไม่ไหวแล้วร้อนตับแตกน่ะไม่ไหว

นั่นแหละเข้าสู่คำถามไถ่ของข้อที่สี่ถามว่า
สำนวนร้อนตับแตกหมายถึงตับอะไร
ข้อหนึ่งตับกระสุน
ข้อสองตับจาก

ตับกระสุนเนี่ยนะ มันก็คือซองบรรจุกระสุนปืน
ซองบรรจุ กระสุนน่ะ ที่เป็น ตับๆๆๆอย่างนั้นนะคะ อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อค่ะ
แล้วก็ตับจากก็คือใบจากที่พับทบๆกันแน่นๆ

หมูว่าไหนลูก

หมายถึงมันร้อนจนมันระเบิดเงี้ยเหรอ ก็คล้ายๆมันเหมือน อะไรแก ร้อนตับแตกเออเออ มันอาจจะระเบิดได้ นึงอะแม่ แล้วตับจากล่ะ ไม่น่าแตกเพราะว่ามันเป็น
สารใช่ไหม ใช่ มันจะไปแตกยัง ใช่ค่ะ สานไว้เป็นหลังคา

มันจะเกิดเสียงดังเปี้ยเปี้ยเปี้ยเปี้ย อ๋อ
เหมือนมันแห้งมากๆ แล้วมันก็ จะแตกเนาะอืม
จนทำให้คนโบราณเรียกว่าร้อนจนตับใบจาก
ที่ใช้มุงหลังคาบ้านเนี่ยมันแตก
เราคิดไม่ถึงเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ

ตอบถูก สาม ข้อมีเงินสะสมอยู่ หมื่นห้าหมื่น
ไม่ต้องเสียใจและไม่ต้องใจเสียเลย

ยังสามารถเพิ่มจำนวนได้ขึ้นอีกใช่ไหมเบส

ในช่วงตั๋วจำนำโชคได้สำเร็จ
เงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทจะเพิ่มเป็น สามหมื่น บาททันที
กติกาและเกมในวันนี้จะเป็นอะไรไปชมกันค่ะ
และตั๋วจำนำวันนี้จะนำโชคด้วยเกม
บอลเด้งเล็งเส้นชัย
ผู้จำนำจะต้องปาลูกบอลสีไปให้กระทบกับลูกบอลทอง
เพื่อให้กลิ้งจากจุดสตาร์ทไปสู่เส้นชัย
ภายในเวลา หนึ่งร้อย วินาทีหากทำสำเร็จ
เงินรางวัลจะเพิ่มอีกหนึ่งเท่าทันที

เคยค่ะ ปั้นก้อนดินเหนียวดีด เคยนะ ดีด

เพื่อเงินสามหมื่นบาทรออยู่ข้างหน้าสู้ไหม

เออมาแล้วแม่มาแล้ว เออ
ดีดแต่ลูกแก้วค่ะ แล้วก็ปั้นลูกหินดีดค่ะ
เวลาเล็งมันต้องใช้นิ้วเล็งอย่างนี้ค่ะ
แต่อันนี้คือแบบเราต้องใช้แรงสุดแรงเลย

เครื่องไหมแม่

อ เออมานิดเดียวแม่
แม่เลี้ยง

อยู่มา

ขี่กันตามแม่ขี่กันตาม

ค่ะเหนื่อยด้วยทั้งล้มลุกคลุกคลานค่ะ

เกมนี้ต้องอาศัยความแม่นและกำลังแขน

เส้นพี่ปักนี่แทบยึดเลยละครับ
แต่มันต้องคุ้มค่าสินะ

ช่วงหน้ามาลุ้นกันครับ
ทำได้หรือไม่ได้ครับ
เขาว่าเธอเป็นปอบ
และนี่คือพี่ป๊อกจากชัยภูมิ

และไถ่ไปเป็นที่เรียบร้อย

ก็อย่าปล่อยให้ฝันนั้นหลุดลอยครับ

จะทันหรือไม่
แต่ว่ามันมีเวลาใช่ไหมพี่เอ หนึ่งร้อย

ไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อยเลย

เออต้องมาลุ้นกันก่อนว่าทำได้หรือไม่ได้ครับ

ทางออกก็คือการจำนำในวันนี้
สองแม่ลูกจึงควงคู่กันมาสู้
เพื่อเงินทุนกลับไปค้าขาย
แล้วสุดท้ายจะได้กลับบ้านไปเท่าไหร่
เวลา หนึ่งร้อย วินาทีเท่านั้นครับ จะเป็นตัวตัดสิน
ไม่ได้ค่ะ เสียดายหนึ่งร้อย

คือถ้าไม่ได้ทำท่านี้บ่อยๆ ขาเขอเบี้ยงนะแม่นะ
ยังสาวยังแทร่ทำเป็นคนแก่ไปได้

ถึงแม้ว่าจะไม่สำเร็จนะคะ แต่ว่าวันนี้นะ

ได้จากรายการไปอีก ห้าพันห้าร้อย บาท
วันนี้นะคะรับเงินกลับไปทั้งหมด
ที่สำคัญคือ ไถ่ ของสำ เร็ จ ไถ่ ของสำเร็ จ
พี่ตั๊กตอนนี้จะนำไปต่อทุนอะไรได้บ้างครับ

มีกล้วยทอดมีขนมครก

หนึ่งอาชีพที่พี่ปั๊กบอกว่าไม่ทิ้งแน่
หมอลำฝากงานหน่อยหาได้ที่ไหนยังไงบ้าง
เพจก็หมอลำหนึ่งเพชรเมืองชัยค่ะ

จะจ้างก็โทรไปที่ ศูนย์ เก้า แปด

และเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราก็มีชาวจำนำ
ที่รอทางรายการของเราไปไถ่ของคืนให้

และคนจำนำจากทางบ้านที่รายการไปไถ่ของให้ในวันนี้คือ
คุณนวพรจากจังหวัดชนบุรีครับ
คุณนวพรต้องผ่านวิกฤตสู้กับโรคมะเร็งปากมดลูก
เลยทำให้จำเป็นที่จะต้องนำเครื่องเสียง
ที่ใช้เป็นเครื่องมือในการประกอบอาชีพ
ไปจำนำไว้ในราคา สามพัน บาท
เพื่อเอาเงินมาไว้ใช้จ่ายหมุนเวียนในครอบครัวช่วงที่กำลังป่วย
คนสู้ชีวิตแบบนี้ทางรายการก็ขอไถ่ของให้ไปเลยครับ
สู้ๆนะครับคุณนวพร

หากอยากให้เราถ่ายของที่ติดจำนำให้ฟรีแบบนี้
หรือทางจดหมายตามกติกาที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยครับ
ยินดีด้วยครับเห็นคุณยิ้มอย่างมีความสุขพวกเราก็สุขใจไปด้วยเนาะ น้ำ
เบ้นคุณแม่คุณพ่อครับอย่าลืมนะครับว่า
รายการเกมรับจำนำของเรานะครับพร้อมที่จะเป็นที่พึ่งให้กับคุณผู้ชมนะครับ
คุณสามารถเอาของอะไรก็ได้นะครับมาจำนำกับทางรายการเรา
แล้วก็รับเงินจำนำในราคาสุดพิเศษกลับไปได้เสมอครับ
ค่ะ พบกับเรานะคะ เกมรับจำนำเปิดทำการทุกวันอาทิตย์เวลา หกโมงเย็นค่ะ
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เบนกับพี่เอรอต้อนรับเสมอค่ะ
ใช่แล้วครับแล้ววันนี้นะครับหมดเวลาลงแล้วครับ
ผมเอเชยามิชัยและเบ้นพรชิตาต้องลาไปก่อนนะครับ
กลับมาเจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะจ๊ะสวัสดีจ้า

ผู้จำนำของเราในวันนี้ แกเป็นนักกายกรรม
เฮ้ย เฮ้ย พรบ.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

ขอโทษลูกที่
ที่บางครั้งทำอะไรแบบว่าเกินอะไร
ไม่ว่าจะเป็นการฝึกหรือการอะไร

ของที่เอามาจำนำนั่นก็คือ
โต๊ะกับเก้าอี้ที่เอาไว้โชว์ครับผม

รัก
เกินอะไรจำนำ